นี้เงียบหายไปนานจากโลกโซเชียล ทั้ง Facebook ส่วนตัวทั้ง
นี้กลับมาอีกครั้งบุคคลท่านนั้นก็คืออดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรนั่นเองนะครับ
วันนี้โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ครับ
ข้อความบอกว่าผมหยุดแล้วท่านน่ะ หยุดหรือยัง
อย่าบอกว่ารักชาติรักสถาบันเพียงแค่คำพูด
นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวนะครับ
บอกว่าคือตัวเองตั้งใจจะหยุดแสดงความคิดเห็น
หรือทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่อาจจะถูกมองว่า
หรือถูกนำไปอ้างว่าไปขัดขวางการทำงานของรัฐบาลทหารมานานแล้ว
เพราะอยากให้เวลารัฐบาลทหารในการแก้ปัญหาประชาชนอย่างเต็มที่
แต่ช่วงเวลาที่ผ่านมาพอมีเหตุการณ์ร้ายแรงอะไรเกิดขึ้นในบ้านเมืองก็ตาม
รัฐบาลก็พยายามจะป้ายสีพูดให้คนเข้าใจว่า
อดีตนายกทักษิณอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์
ตั้งแต่เหตุการณ์ระเบิดสี่แยกราชประสงค์
ระเบิดครั้งใหญ่ที่ภาคใต้ก็จะโยนบาปมาให้ในทันที
รวมไปถึงครอบครัวของอดีตนายกทักษิณเองก็ตกเป็นเหยื่อของการกล่าวหา
ใส่ร้ายป้ายสีและถูกกระทำมาโดยตลอด
ครั้งนี้จำเป็นต้องออกมาพูดอีกครั้ง
เนื่องจากมีความพยายามที่จะสร้างภาพว่าตัวเองนั้นเชื่อมโยงและเกี่ยวพัน
ขบวนการล้มล้างระบอบการปกครองของไทย
ซึ่งเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้นี่คือสิ่งที่อดีตนายกทักษิณบอกนะครับ
พร้อมยืนยันว่ามีความจงรักภักดีเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์
และเคยถวายงานเจ้านายทุกพระองค์ด้วยหัวใจแห่งความจงรักภักดีมาตลอด
และมั่นคงต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอย่างไม่เปลี่ยนแปลง
ในทางตรงกันข้ามสิ่งที่เป็นอันตรายต่อระบอบการปกครองของไทยก็คือการปฏิวัติรัฐประหารมากกว่า
ส่วนเรื่องของการปรองดองอดีตนายกทักษิณก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ บอกว่า
จะเกิดขึ้นได้ในเร็ววันนี้ก็ขอให้ทุกฝ่ายนั้นตัดชื่อของอดีตนายกทักษิณออกจากสมการไปได้เลย
ไม่ต้องการให้ใครเสนออะไรเพื่อมาช่วยเหลือตัวของอดีตนายกทักษิณ
ในทางกลับกันผู้ที่มีอำนาจไม่ควรจะใช้อภินิหารและกระทำทุกวิถีทางเพื่อขจัดบุคคลเพียงคนเดียวก็คือตัวของเขา นั่นหมายถึงอดีตนายกทักษิณชินวัตร
โดยที่ไม่คำนึงถึงหลักนิติธรรม ในโพสต์สุดท้ายครับของ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนายทักษิณชินวัตรบอกอีกว่า
โค้ดประโยคคำพูดข้อความนะครับ ผมหยุดแล้วครับท่านล่ะเมื่อไหร่จะหยุดสักทีอย่ารักชาติรักสถาบันเพียงแค่คำพูดกันเลยครับก็เป็นความร้อนแรงจากโลกโซเชียลในวันนี้ของอดีตผู้นำการเมืองของประเทศนะครับ